ที่ลั่นไกลอะกระสุนมันด้านทีนี้พี่วิ่งไปหลบแม่เห็นเหตุการณ์แม่ทนไม่ได้หรอก
แม่บอกว่าถ้าเกิดจะยิงน่ะยิงแม่มาเลยละกัน
ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับลูกหลานนะครับ

แก้วเงานะครับ หรือน้องหนึ่งนะครับ
ให้ท่านมอบตัวเถอะนะครับ
เพราะว่าหนีไปก็ไม่รอดนะครับ

ถ้าไม่กล้าจะไปมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ให้แจ้งมายังผู้ใหญ่นะครับ
ออกมา สงสารลูกสาวแกว่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ไปขอขมาแม่แกซะมันจะได้จบ มันจะไม่ติดค้างในใจเฮ้ยมันจะได้ไม่คาในใจ เพราะฉะนั้นออกมาให้เรียบร้อยมาคุยกัน คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังข่าวนี้ต่อนะ
เพราะว่าจริงเสียงที่บีบหัวใจเนี่ยคือลูกสาว
ออกมาประกาศ เสียง ตาม สายเพื่อ ตามหา พ่อให้มามอบตัว แก้วเงา นะครับ มีน้องหนึ่งนะ ครับ

แต่เสียงเนี้ย ที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะ คือผู้ใหญ่บ้านหมู่ ห้า บ้านมอบตัว เถอะนะ ครับเพราะ ว่า
ที่ตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์เนี่ยนะคะ
ก็ประกาศให้ผู้ก่อเหตุคือนายพรมพิทักษ์แก้วเงา
หรือว่าในหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปีให้มามอบตัว
นี่ค่ะผู้ชายฝั่งเฟรมขวาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
ตัวทางนายพรมพิทักษ์หรือว่านายหนึ่งเนี่ยนะ
ทะเลาะกับพี่ชายก็มีเรื่องหนี้แหละหนี้สิน
ทีนี้น้องชายก็เอาปืนไทยประดิษฐ์มายิงใส่พี่ชาย
พอยิงไปแกรกนัดแรกกระสุนด้านค่ะ
ทีนี้ใส่กระสุนใหม่แล้วจะยิงซ้ำ
จังหวะนั้นพี่หนีนะหนีไปหลบอยู่ในห้องน้ำ
แล้วแม่คุณแม่อายุ หกสิบสาม ปี คุณแม่ประจวบเนี่ยค่ะมาห้าม
บอกว่าเองจะยิงพี่ทำไมเป็นพี่น้องกัน
แน่จริงยิงแม่เลยฆ่ายกครัวเลยจะได้หมดเวรหมดกรรม
แม่พูดแบบนั้นค่ะ ปั้ง
ในหนึ่งทำ จริง ๆยิงจริง ๆใช่แล้ว บอกว่าเป็นระยะประชิดด้วย แม่นี่แบบล้มหงายไปเลยอะค่ะแล้วจังหวะที่สิ้นเสียงปั้งเนี่ยนะพี่ชายที่หลบอยู่ในห้องน้ำ วิ่งออกมาดูเห็นภาพบาดตาบาดใจคือแม่นอนแล้วเลือดไหลออกมาโอ้โหยิงจริงเหรอ ลั่นไกใส่แม่เลยนะโอ้โหโอ้ เออ คนเป็นพี่นี่รับไม่ได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นคนที่ก่อเหตุในหนึ่งน้องชายเนี่ยหนีไปพร้อมกับปืนเลยคุณผู้ชมขึ้นเขาหลังบ้านไปเลยอะค่ะอืม
วานทั้งวันเลยตำรวจตามตัวปิดล้อมเขาหลังบ้านแล้วก็กดดัน
ให้มามอบตัวคือชาวบ้านเขาให้ข้อมูลบอกว่าตอนสาย
ประมาณสิบเอ็ดโมงเนี่ยเห็นในหนึ่งมาซื้อบุหรี่ซองหนึ่งซื้อ
ขนมยี่สิบบาทที่ร้านในพื้นที่นั่นแหละ

นี่อันนี้คือเสื้อผ้าที่ในหนึ่งเปลี่ยนค่ะคุณผู้ชม

ทำยังไงจะให้หนึ่งมามอบตัว

ลูกน่ะร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้น
พ่อพ่อได้ยินหนูไหม

คุณผู้ชมฟังเสียงที่บีบหัวใจนี้หน่อยค่ะ

หนูรู้ว่า

โอ้โหเนี่ย

พ่อออกมามอบตัวเถอะลูกนะร้องห่มร้องไห้คุณผู้ชม

ซ้ำเศร้าซ้อน ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ยิ่งเศร้าหนักเข้าไป แล้วเนี่ย

ปืนไปด้วย ที่ลูกสาวน่าจะเป็นห่วงคือ
เพราะว่ากลัวพ่อตัดสินใจจบชีวิต
ความผิดหรือสองเกิดไป
เจอเจ้าหน้าที่ แล้วยิงสู้กับ

นี่แหละลูกถึงบอกไงว่าหนูอะ
เป็นห่วงพ่อครับทีนี้เมื่อคืนนี้ทั้งคืนเลยคุณผู้ชม

กลุ่มตัวได้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือตำรวจ
อยู่ชาวบ้านเขามองไปเห็นตำรวจ

พ่อออกมามอบตัวเถอะลูกน่ะร้องไห้คุณผู้ชม